ไปต่อที่ภัยของวงการพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
คราวนี้ไปโดนกับดาราคุณมิคบรมวุฒิ
สามีของคุณเบ้นพรชิตาเขาไปขายปูไข่ดองในออนไลน์
ยี่ห้อคือปูไข่เยิ้มอุ้ยขายดีมาก อร่อยมากแล้วราคาเอาจริงคุณผู้ชม
ปูไข่ดองตัวนึงมันก็แบบหลายร้อยอยู่
ครับแต่ดูสิดูสิตัวเบลอเลย
แต่มีคนติดต่อขอไปสั่งของจากคุณมิก
บอกว่าเป็นกระทรวงกระทรวงใหญ่ต้องการจะเอาไปจัดงานที่กระทรวง
เป็นร้อยกล่องสุดท้ายร่องหนหายไปแต่ของก็ทำมาแล้ว
คิดดูสิคือปูไข่ดองเป็นร้อยกล่อง
ยังมีข้าวผัดปูที่แบบข้าวผัดกุ้งที่เนื้อแบบแน่นอีกเนี่ยนะ
คุณมิกบอกว่าต้องจ้างคนงานด้วยกัน
คือต้องมาทำแต่ตีสองและต้องเปิดห้องให้อยู่เลย
ทุกคนก็แบบโอ้โหตั้งใจทำมากเพื่อที่จะเอาของไปส่งให้ทัน

ปรากฏว่าตอนที่จะเอาของไปส่งพยายามติดต่อไป
ผู้หญิงที่โทรศัพท์มานั่นน่ะคือติดต่อไม่ได้แล้วอะ

ไม่มีใครสั่งขึ้นสุดท้ายเสียหายเป็นแสนคุณผู้ชมนะฮะ
ถ้ามีคนมาหลอกสั่งของจากเราเป็นอาหารจำนวนมากมายเป็นร้อยกล่อง
โดยบอกว่ากระทรวงจุดมีการจัดงานสำคัญ
พอถึงเวลาจริงกลับกลายเป็นว่าทางกระทรวงแจ้งมาว่าไม่มีการจัดงาน
และบุคคลนี้ลาออกจากกระทรวงไปนานแล้ว
เราสามารถจัดการยังไงได้บ้างครับรบกวนขอคำแนะนำหน่อยนะครับ
ก็มีคนไปคอมเมนต์นะว่าเออเป็นการให้กำลังใจคุณมิกไปนะฮะ แล้วคุณมิกเองก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครั้งนี้เสียหายเยอะมากเพราะว่าอืม ค่ะ
คือการสั่งของสดมาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีการส่งต่อไปมันก็เสียหายนะครับใช้เวลาเตรียมของเยอะมากในการจัดค่อนข้างนาน
ตอนแรกนะเขาบอกว่าไม่ได้ทำสัญญาอะไรเพราะว่าคนรับโทรศัพท์เป็นลูกน้อง
แล้วคนโทรมาก็อ้างว่ารู้จักกับมิกอยู่แล้วมาจากหน่วยงานราชการมาจากกระทรวง

ให้ชื่อให้ที่อยู่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์กระทรวงหยุด
แต่ว่าจะโอนเงินคือวันหยุดเนี่ยโอนเงินมาจำไม่ได้
แต่วันจันทร์ปุ๊บเนี่ยถ้ามีการส่งของโทรไป
ก็ให้โอนมาด้วยแล้วกันนะแต่สุดท้ายเนี่ยโทรไปก็ไม่รับไม่รับ
สายเลยในวันจันทร์นะฮะมิกเองก็ยอมรับว่าโอ้โห
นี่มันคือบทเรียนสำคัญของการทำธุรกิจออนไลน์เลย
นะฮะแล้วก็วันนี้สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
มิกเดินทางไปแจ้งความแล้วที่สนประหลโยธินด้วย
เพื่อเอาผิดกับบุคคลบุคคลนั้น ใช่ค่ะเพราะว่าคือเอาจริงจริง
คุณมิ๊กบอกว่ามันก็ไม่คิดนะว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้กับตัวเอง
คุณเบ้นก็บอกเหมือนกันบอกว่าเคยคิดแวบเข้ามาในหัวเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่ามีคนสั่งแล้วไม่เอาเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แต่ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ซึ่งตอนที่ไปปรึกษากับตำรวจเนี่ยนะคะที่สนพหลโยธินเนี่ย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็รับเรื่องเอาไว้ลงในบันทึกประจำวัน
แล้วก็แนะนำให้ทางคุณมิกดำเนินการฟ้องร้องทางแพ่งด้วยตัวเอง
เพราะว่าคดีนี้ไม่เข้าข่ายคดีอาญา
ซึ่งคุณมิกบอกว่าอยากเจอหน้าอยากรู้จังเลยว่าผู้หญิงที่บอกว่าชื่อป้าปุ๊กป้าปุ๊กเนี่ย
เป็นคนติดต่อสั่งเนี่ยนะไม่รู้ว่าจะทำแบบนี้ทำไม
เพราะตัวคุณมิกเองคุณมิกก็บอกว่าไม่ได้มีศัตรูที่ไหน
จะมาแกล้งกันด้วยวิธีนี้ก็ไม่น่าจะใช่
แล้วตอนนี้ทางกระทรวงเองก็น่ารักมากพยายามให้ข้อมูล
แล้วบอกว่าป้าปุ๊กเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่กระทรวงจริง
แต่ออกไปแล้ว ใช่แต่ว่าออกไปแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้ เหตุผลจูงใจไม่รู้ป้าจะทำไปทำไมไม่รู้
หรือเราคิดเองว่าเป็นคู่แข่งของคุณมิกหรือเปล่า
ที่ค้าขายแบบเดียวกันก็เลยแบบจะตัดขากันหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอย่าทำแบบนี้
คุณผู้ชมคนค้าคนขายมันขาดทุนมันย่อยยับนะ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครอยากเป็นกำลังใจให้กับคุณมิก
ก็ไปอุดหนุนได้ ปูไข่ดอง ครับ ปูไข่เยิ้ม
ไข่เยิ้มบายมิคบรมวุฒินะคะ